หนึ่งในมาตรการสำคัญที่เรากำลังขอความร่วมมือกันในการแก้ปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็คือการรณรงค์เหมือนข้างหลังของเราสองคนเนี่ยนะฮะ
คุณเดี๋ยวมาสอน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

อย่าไปรวมตัวกันเยอะอย่าไปเดินทางอย่าไปเคลื่อนไหวอะไรเยอะ
ถ้าไม่มีธุระจำเป็นจะได้หยุดการแพร่กระจายเชื้อหยุดการส่งต่อเชื้อ
คือมันมีความร่วมมือกันอยู่แค่ประมาณร้อยละสี่สิบเท่านั้น

ในเมื่อมันยังมีคนแบบเนี้ยนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะที่เชียงใหม่
เช้ามืดวันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คือโรงพยาบาลนครพิง

วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งพาเพื่อนมาโรงพยาบาล
บอกว่าเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บหกล้ม
เจ้าหน้าที่เขาก็โอ้โหตอนนี้เขาเข้มใช่ไหม
ไหนเขาก็มีหมดอะต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องอะไร
ตรวจวัดอุณหภูมิไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็ต้องขอให้ใส่

สี่ห้าคนเนี่ยอายุแค่สักประมาณสิบห้าสิบแปด

ไม่ใส่หน้ากากอนามัยสักคน

มาถึงเนี่ยมาชูนิ้วกงนิ้วกลางใส่เจ้าหน้าที่ตรงจุดตรวจอะ
บอกว่า รู้แล้วไอ้ที่ว่าเตือนเนี่ยรู้แล้ว

ช้ามืดอะเนาะ อยากให้เห็นหน้าชัดนะ
แต่เขาตามตัวได้หมดแล้ว เขาตามตัวได้ ใครเป็นใครเนี่ย
หมดแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังเหตุผลของพ่อเจ้าประคุณพวก
นี้ก็แล้วกันนะพอมาหาจำเริญเนอะ มันบอกว่ามันไปเที่ยวมามันเลยไม่ได้
ชูนิ้วกลางด้วย ไปเที่ยวก็ผิดแล้ว ออกมามันมีเหตุผลอะไรให้ออกมา ทำไมอะ ไม่เข้าใจนะ
ใช่ไหมสถานบันเทิงอะไรเขาก็ปิดหมดร้านอาหารร้านอาหารเขาก็ปิดหมดแล้วอะ
เขาขอความร่วมมือกันแบบ ทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยสนใจอะไรเลย
เนี่ยฮะ คนที่เห็นข่าวคนที่ทราบข่าว พร้อมใจกันประนามการกระทำของวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
ไร้ซึ่งความรับผิดชอบต่อสังคมจริง
จังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้ามืดวันนี้

ก่อนเข้าโรงพยาบาลก็เตือนว่า

ไปเที่ยวมาไงเลยไม่ได้ใส่
สักพักนึงนะคือไอ้รถเก๋งเนี่ย

มีอีกประมาณสิบคนตามมาสมทบ

หนึ่งหน้ากากอนามัย
แล้วก็แสดงอาการไม่พอใจ

ต้องไปตามตำรวจให้มาช่วยฮะ
ถึงยอมกลับไปเพราะเขาไม่ให้เข้า

โรงพยาบาลอีกวุ่นวายอีกทีนี้ก่อนจะกลับก็เลยชูนิ้วกลางให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เป็นการสั่งลานี่ฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เขาตามตัวเจอตัวหมดแล้ว พวกนี้อย่าคิดว่าจะรอดง่าย
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขซึ่งใส่หน้ากากอนามัยของเรา
ถูกต้องติทำดีมากใช่ตัวอย่างที่ดี
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ปฏิบัติหน้าที่ในจุดคัดกรอง
ที่ต้องตรวจสอบวัดอุณหภูมิคนเข้าออกโรงพยาบาลนี่ฮะ
ที่เขาทำหน้าที่เมื่อประมาณตีสี่เช้ามืดที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่เล่าแบบนี้ครับ
เมื่อเช้ามืดวันนี้มีกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ห้า คน
ขับรถเก๋งมาแล้วลงจากรถแต่ละคนไม่ใส่หน้ากากอนามัย
โดยพาเพื่อนผู้ชายมาคนนึงบอกว่าได้รับบาดเจ็บจากการหกล้มปวดข้อมือ
ต้องมาโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจวัดอุณหภูมิให้
คืออุณหภูมิเนี่ยไม่มีไข้อะไข้ไม่สูงอะ
เขาก็อนุญาตให้คนเจ็บเข้าไปห้องฉุกเฉิน
เพราะว่าต้องรักษาพยาบาลอ่าเพื่อนเพื่อนที่มาด้วยก็อะ
อนุโลมให้ก็ได้ ให้ขึ้นไปดูอาการ นะแต่ทีเนี้ย
พอให้เข้าไปได้เนี่ยนะคุณเข็มมาสอน ได้ใจไงอืม
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละ เดินไปเดินมาหน้ากากก็ไม่ใส่อะ
ใช่เจ้าหน้าที่ก็เตือนแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็แหม
คือน้องใส่หน้ากากอนามัยกันหน่อยได้ไหมช่วงนี้มันมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
อืมพวกนี้ไม่พอใจฮะพูดตะคอกใส่เจ้าหน้าที่ท่านนี้
บอกว่ารู้แล้วนะแต่เพิ่งไปเที่ยวมาไงเลยไม่ได้ใส่
ไปเที่ยวไหนอะที่ไหนเขาเปิดให้เที่ยวอะ เออ นั่นน่ะสิ อยู่ใกล้ๆนะ ไม่ต้องถึงมือติอะ ไม่ต้องมานั่งคือไม่ ถ้าเป็นผมนะแม่ พวกนี้ก็มองหน้าด้วยความไม่พอใจฮะ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไป สักพักหนึ่งกลับมาเป็นสิบคนทีนี้ขี่จักรยานยนต์ด้วยนะฮะแค่ะ ละ
ตำรวจสพแม่ริมพอตำรวจมาถึงก็เข้าไปพูดไปคุย
อ่า พวกนี้ถึงยอมแยกย้ายกลับไปนะ
แต่ก็ไม่กลับไม่ง่ายนะ เดินวนไปวนมาพูดจาประชดประ
จ้องหน้าแสดงความไม่พอใจเพราะตำรวจเขาบอกว่า
อย่างนี้คุณเข้าไม่ได้อืมอ่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็จริงอะ
แต่คุณเข้าไม่ได้มันเป็นพื้นที่โรงพยาบาลหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่
สุดท้าย ถึงยอมกลับไปโดยก่อนจะจากไปชูนิ้วกลางเป็นสัญลักษณ์ให้เจ้าหน้าที่

พรุ่งนี้เขาลงมาบอกว่าเพื่อนผมหกล้มปวดข้อมือเขาเขากุมมือมาเนอะ
ว่าเอ้าทำไมไม่ใส่แมสล่ะลูกประมาณนี้ค่ะถ้าไม่ใส่แมสเราจะไม่ให้ขึ้นเลย
แล้วก็น้องเขาอีกสักแป๊บหนึ่งน้องเขาก็ลงมาขณะที่น้องเขาลงมาเนี่ยรอบแรกลงมา
ก็ไม่ไม่มีอะไรแต่ว่าเนี่ยน้องเขาขึ้นลงขึ้นลงไงเราจำเป็นต้องเตือน
ก็เลยบอกว่าลูกถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งนะเขาใส่แม่ด้วยนะเพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะ
เขาก็ หันหน้ามาแล้วก็ตะคอกใส่ก็บอกว่ารู้แล้วอีกประมาณตะคอกใส่เรารู้แล้ว
เราก็พูดดีนะเอ้าทำไมพูดอย่างนี้อุตส่าห์เตือนให้ใส่แมสไง
ไปเที่ยวมาซะได้ไงประมาณนี้ค่ะก็คือไปเที่ยวมาตั้งตีสี่นะคะ
แล้วก็อีกสักแป๊บนึงก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาประมาณเยอะเหมือนกันนะคะประมาณสิบคันทั้งหญิงทั้งชาย
เด็กเมื่อเห็นตำรวจเขาก็ยังเฉยอยู่นะเออ พี่ตำรวจเขาก็ไปคุยด้วยคุยด้วยแบบเออเหมือนเตือน
คือเราจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงแล้วเพราะเป็นเด็กมันโกรธไม่ได้ค่ะถ้าเราอยู่ชุดขาวเราโกรธใครไม่ได้

ท่านผู้ชมฟังกันไว้เลยนะฮะ ท่านที่ให้ความร่วมมือพยายามปฏิบัติตัวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว จริง

ผมต้องกราบขอบพระคุณแทนเจ้าหน้าที่มาก ใครที่ไม่ได้ทำเลยหรือว่าทำน้อยมาก ค่ะ
หรือคิดแค่ว่าเออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกฟังเจ้าหน้าที่ท่านพูดนะฮะ
เขาเหนื่อยนะฮะ เหนื่อยกายแล้วอย่าให้เหนื่อยใจไปอีกเลยฮะ จริง
แล้วมาเจอคนแบบนี้ ใช่ไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์เตือนแล้วต้องปฏิบัติตามกฎ
เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ไอ้พวกนี้มาโวยวายโวยวายไม่พอใจ ชูนิ้วกลางให้เขาอีก
แต่ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมครับ ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจสภแม่ริมตามตัวมาได้แล้วฮะ
แปดคนคิดว่าจะรอดเหรอเมื่อเช้าเนี่ยเขาไม่อยากให้เหตุการณ์รุนแรง
เขาก็เลยอะ ปล่อยปล่อยไปก่อน อ่าก้มหน้าก้มตาเดินเข้าโรงพักกันเนี่ย
นี่ มาเลยเนี่ยแปดคนนะฮะ ที่ไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลนครพิงค์เมื่อเช้ามืดนะครับ
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นบอกว่าก็ตอนนั้นมันโมโห โมโหที่ถูกเจ้าหน้าที่มาเตือนเรื่องหน้ากากอนามัย
ซึ่งรู้อยู่แล้ว อืม รู้แล้วแต่ไม่ทำไง ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าอ้าว
แล้วอย่างนี้ไม่กลัวโควิดกันเหรอโควิดสิบเก้าเนี่ยไม่กลัวเหรอ
นี่มารายงานตัวนี้หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่ กันสักคนเลยอะทำไมอะ
นั่นน่ะสินะ ถามว่าไม่กลัวเหรอ พ่อแม่ไม่รู้เหรอว่าออกมาจับกลุ่มกันเนี่ย
กลางคงกลางคืนเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยไปจับกลุ่มกันเนี่ยเด็กพวกนี้บอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่า ก็ไอ้เรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ยก็รู้ว่าแหละพ่อแม่ก็บอกให้อยู่บ้าน แต่ไม่เชื่อไง
ก็เพื่อนนัดอะก็อยากออกมาหาเพื่อนอะ เรื่องชูนิ้วกลางให้กับเจ้าหน้าที่
เด็กพวกนี้ปฏิเสธนะฮะบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะ เขาบอกว่ามันมีหลายกลุ่มหรือเปล่า

คือเพื่อนผมเจ็บใช่ไหมครับ ครับ ผมก็ร้อนใจ ครับ แล้วเขาก็เตือนผมว่าให้ใส่ผ้าแมส
พยาบาลเขาฝากป้าอีกคนนึงมาบอกให้ผมครับผมกำลังลงมาแล้วเขาบอกน้องใส่แมสเตอร์เนอร์
ผมก็บอกครับแล้วพยาบาลเขาก็มาเตือนผมอีกรอบน้องใช้แม่ด้วยนะ
ผมก็บอกครับผมรู้แล้วครับ แล้วพอผมขึ้นเสียงปุ๊บ
เขาก็มาหาว่าผมว่าแล้วน้องมาขึ้นเสียงทำไมที่โรงพยาบาลนะ
หัดป้องกันด้วยใส่แมสอะ
ทำไมถึงจะต้อง ยกนิ้วไอเลิฟยูชูนิ้วกลางให้คุณพยาบาลครับผม

ไม่รู้แล้วครับ ไม่เกี่ยวแล้วครับ ชื่อกลางนี่ไม่ไม่ใช่พวกผม

ทำไมถึงแบบยังออกมารวมตัวแล้วแล้วได้มีการทำไมไม่ไม่สวมอันนี้

แล้วทำไมต้องออกมารวมตัวกันครับผม

ไม่รู้เหมือนกันพี่พ่อแม่ก็บอกให้อยู่บ้านครับ

มีอะไรที่แบบ โอ้ย
หนูเอ้ยก็ผมดื้อครับตอบแค่นี้
อยากจะให้ไปใส่เสื้ออะไรของขวางนี้ให้ครบทุกคนเลย

นิติก็ไม่กล้าเข้าใกล้เด็กเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยไงต้องยื่นไมค์แบบห่างหน่อยนะ
ส่วนตำรวจนะครับพลตำรวจตรีพิเชษ จิรนันตสินท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะ

คนที่ไม่ให้ความร่วมมือเลยในช่วงภาวะที่ประเทศชาติต้องต่อสู้กับโควิดสิบเก้าเนี่ย
ท่านก็มาคุยกับวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
โดยท่านบอกว่า ได้เอาตัวกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้มาตักเตือนแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อบังคับ
ข้อขอความร่วมมือและความอันตรายในช่วงโควิดสิบเก้าแล้ว
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็รับฟังแล้วก็บอกว่าเข้าใจนะ
ว่าตอนนี้ควรจะต้องอยู่แต่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัย
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะ
แต่ท่านก็เลยทำทันบนไปบันทึกประวัติไว้เรียกผู้ปกครองมารับทราบแล้วทำประวัติเอาไว้แล้ว
ถ้าทำแบบนี้อีกคราวนี้ โดนลงโทษแล้วนะฮะจะเอาหนักเลยนะครับ
วันนี้ท่านนายกก็สั่ง บอกใครทำผิดเนี่ยถ้าดูเลยอันไหนเอาผิดได้ทั้งความผิดเกี่ยวกับพรกฉุกเฉิน ใช่
แล้วก็กฎหมายเรื่องโรคระบาดพวกนี้ให้เอาผิดให้เต็มที่ตอนนี้ถูกทำทันบนไปแล้วนะครับ
ส่วนประชาชนที่มาที่โรงพยาบาลบอกว่าทุกครั้งที่มาโรงพยาบาล ก็จะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง
ล้างมือให้สะอาดตามที่เจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรองแนะนำพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้ ที่แสดงออกมา
ว่าไม่เหมาะสม ไม่คิดถึงส่วนรวมนะ แล้วก็ไม่รักตัวเองไม่รักสังคม
ก็มีฝุ่นด้วยแล้วก็มีโรคโควิดไนทีนด้วยค่ะทุกคนต้อง รักษาซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วก็เราก็อย่าเห็นแก่ตัวค่ะต้องคิดถึงส่วนรวมค่ะ
หนูคิดว่าเจ้าหน้าที่เตือนเพื่อความหวังดีของพี่หรือว่าน้องคนนั้นด้วย

วัยรุ่นพวกนี้เนี่ยบอกเลยนะเจอพี่ติเนี่ยโชคดี